นี่แต่เห็นไปสัมภาษณ์ที่คำชโนธค่ะ

จ๊ะ แปดสิบบาท เมเมเม ให้นายกลงไปใครจะกล้าบอกนายกลงไป นี่
มีภาพลงไปถามเลยเห็นไหมนี่

กล้าบอกว่ายี่สิบเหรอครับ เท่าไหร่นะแปดสิบนะ ขายเท่าไหร่น้องผู้ชาย ซื้อล็อกดูเลยครับไม่เชื่อซื้อล็อกดูเลยครับ แปดสิบ โอเค หลังจากที่นายกมา
ขายดีไหม ขายดีค่ะ เหรอ
นายกมาวันที่หนึ่งใช่ไหมพอนายกมาแล้วทำให้

ขายแปดสิบที่ไหนขายแพง

ล่าสุดเห็นเขารวมชุดมาเจ็ดพันกว่าบาทก็มีแล้ว

นี่ถ้าเกิดวันนั้นท่านคึ้มท่านซื้อลอตเตอรี่ขึ้นมา
ปรากฏโอ้โหรับมาเท่าไหร่ไม่รู้
แต่ต้องขายแปดสิบนี่อาจจะร้องไห้กันเลยทีเดียวนะ

บางคนจำหน้าเลยฉันก็ต้องพุ่งไปที่แผงนี้แหละ

ใส่ชุดตำรวจมาเหมือนจะชุดใส่ใส่ชุดตำรวจมาถาม
ขายหวยหรือเปล่าขายหวยใต้ดินหรือเปล่าใครจะตอบ
ใช่ค่ะพี่ ครับผมเดี๋ยวเกมนะฮะ
เขารับมาจริงเคยไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้า

มันมีหัวคิวหนึ่งหัวคิวสองคนที่ได้รับโคต้ามา
หักรับโคต้ามาเจ็ดสิบกว่าบาทมาปล่อยก็แปดสิบกว่า
บางคนเนี่ยที่เขารับมาถ้าเลขสวยเลขเต็ง

กว่าบาท ถ้าสมมุติลิ่งรวมชุด ใช่เก้าสิบสามบาท

รวมชุดลอตเตอรี่มันหายากเหลือเกิน
ถ้ารวมชุดได้เนี่ยใบหนึ่งทะลุ
อ่าฮะใช่ถ้ารวมชุดได้นะ
อย่างห้าใบก็เจ็ดร้อย แปดร้อย อย่างนี้จัดกันไปนะฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกเออ ลองใส่ชุดแบบธรรมดา

ไปเช็ค ไปถามหน่อย ใส่หมวกหน่อยเพราะเดี๋ยวเขาจำได้เรื่องทรงผม
อ๋อให้พี่ตำรวจนอกเครื่องแบบ
นอกเครื่องแบบหน่อยต้องใส่หมวกแก๊ปหน่อย
แล้วหมวกมีตาโล่ด้วยนะฮะ
จริงเพราะวันหยุดยาวด้วยเขาไปกราบขอโชคขอรับพลตำรวจตรี
พิศนุอุณหเสรีเนี่ยท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบราคาลอตเตอรี่ นะฮะที่บริเวณเกาะคำชโนธวังนาคินเนี่ย
แล้วก็กำชับให้เจ้าหน้าที่สพดงเย็นตรวจเข้มอาชญากรรมที่คำชโนธ
แล้วก็เดินสอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายลอตเตอรี่เนี่ย
ขายเกินราคาหรือเปล่าขายเกินราคาที่กำหนดหรือเปล่า

ครับผมใครจะบอกว่าเกินครับ

ต้องลองเปลี่ยนชุดไปถามเหมือนคนซื้ออะไรอย่างนี้
เขาก็บอกผู้การลองใส่กางเกงยีนสิ
ผู้การลองใส่กางเกงขากางเกงขาสั้นก็ได้
แต่ท่านต้องใส่หมวกยืนยันว่าท่านต้องใส่หมวกแก๊ป

ล่าสุดผู้การนั่งขายเองเลยนะ

เมื่อวานนี้งานแต่งดาด้าก็แจกลอตเตอรี่นะของชำรวย อ๋อ

ซึ่งเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยลองปลอมตัวสิ
แล้วไปตรวจซิยังไงก็เกิน
อย่าโลกสวยมันไม่มีหรอกแปดสิบบาท

กว่าจะไปกระจายตามภูมิภาคกว่าจะไปกระจายตามสถานที่สำคัญ

ใช่แต่ละทอดก็ตกไปสองบาทสามบาท
ไม่สองไม่สามสี่ใครเขาจะเอาสองบาทสามบาท

เขาบอกว่าทอดเนี่ยเจ็ดบาทอย่างต่ำ
ทุกวันนี้มันถึงเป็นใบละร้อย
เริ่มส่งมาน่ะแปดสิบสามบาท
บวกไปอีกเจ็ดบาทเป็นเก้าสิบ
สมมุติจะต้องกระจายภายในภูมิภาคอีกอีกต่อหนึ่งเป็นเก้าสิบเจ็ด

ง่ายกระจายห้าบาทพออะ อ่า
บวกไปอีกสิบห้าบาทอะรับมาเจ็ดสิบห้าบาท
บวกไปสิบห้าก็เป็นเก้าสิบอยู่ดี ถูกต้องสามทอดก็เก้าสิบพอดีเป๊ะอือฮึแล้ว
ใครจะมีโคต้าล่ะถูกโคต้าที่ได้รับจากกองสลากใครจะมีอะ
เพราะเขาจะอ้าวแต่ถ้าโคต้าจริงเขาจะต้องเอาบัตรคนพิการไปนะ
ใช่คือจริงมันมีข้อกำหนดอยู่ จะต้องเอาบัตรคนพิการไป
ว่าคนพิการคนหนึ่งได้กี่เล่มทหารผ่านศึกคนหนึ่งได้กี่เล่ม

เมื่อกี้นี้บอกว่าไม่เคยเจอใบละแปดสิบแต่เจอเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ยค่ะ

รวมชุดสิบใบเหรอคะเมื่อกี้เนี้ย
เขาบอกสิบใบ สิบใบนี่ตกใจนะรวมชุดได้สิบใบ
ในระหว่างเบรกเนี่ยให้ใครวิ่งไปซื้อเนี่ยตรงข้ามปั๊มเนี่ย

ไปดูสิแปดสิบบาทเดี๋ยวเอาเงินฉันเบิกเบิกเงิน

ร้อย เมื่อวานซื้อสามใบก็
ข้างเนี้ยแค่ข้ามกระโดดข้ามสะพานลอยไปเนี่ย

ใบละร้อยยี่สิบลองไปซื้อแถวบ้านสิจ๊ะอ่า
จะได้รู้ราคาเท่าไหร่ ลองไปซื้อแบบชาวบ้าน
นี่ถ้าไม่แต่งเต็มยศไปเนี่ยครับ
ก็อาจจะได้รู้ว่ามันอาจจะไม่ใช่แปดสิบอย่างที่ไปถามไง
เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ที่คำชโนธก็น่าจะระแวงหลายท่านแล้วนะฮะ

จริงนะ มันก็ไม่ใช่ความผิดชาวบ้านป่ะ ครับ ผม

ใครจะซื้อใครรับมาแปดสิบห้าใครจะขายแปด

สมมุติงวดไหนอะอย่างบางเลขอะศูนย์ศูนย์ศูนย์หก

เขาก็ต้องถือไว้ใครอยากจะเจ๊งใช่
เหมือนไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอันนี้ลงไปถามแบบนี้
แล้วงวดนึงเขาจะได้สักกี่บาท
เดือนนึงเขาทำงานอยู่สองงวด

นอกจากเฮงจริงถูกรางวัล
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นก็ตามล่าหาให้เจอนะครับแปดสิบบาทนะครับ
ไม่มีหรอก ใกล้หวยออกมีไหมแปดสิบ
มีมดมี ถ้าประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามใช่ไหม

มีอย่างนั้นแต่ถ้าสมมุติไประบุตัวเลข
ไม่มี ไม่มีก็ได้เลขตามดวงแล้วตอนนั้น

ส่วนใหญ่เขาบอกไอ้พวกที่แบบว่าเหลือนะมักจะได้ด้วย

ดูสิโถใส่ชุดตำรวจไปทำเพื่อ

หรือรับจากโคต้าไปรษณีย์ก็เก้าสิบสามบาท
แล้วค่ะเนี่ยดูสิ
นี่แสดงว่านี่รับมาจริงนะเก้าสามแล้ว
ก็แหมถูกใครไม่รู้จักนายกประยุทธ์ นายกไปเดินถามขายเท่าไหร่อย่าแปด
เหมือนกับเด็กอะ อย่าเล่นโทรศัพท์นะเรียนหนังสืออยู่อย่าเล่นโทรศัพท์นะครับแต่

ใครไม่รู้จักในประเทศไทยแหมเป็นนายกอยู่ครบมาตั้งแปดปี

ละร้อย ไก่ทอดที่ยี่สิบนะลอตเตอรี่ใบละร้อย ที่พูด ข่าวใส่ไข่